มีเหตุภรรยาเนี่ยแทงสามีจนตาย
นะครับก่อนเกิดเหตุก็เมาทั้งคู่อืม
หนักกว่านะฮะถึงขั้นคว้ามีดมาแทงสา
มีเข้าไปเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องแถวนะครับ
เป็นห้องแถวให้เช่านะครับที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
นี่คือร่องรอยที่เกิดเหตุนะครับ พวกจานสังกษีแก้วแตกเศษอาหารนี่เต็มไปหมดนะฮะ
ส่วนนี้คือห้องเกิดเหตุนะครับ คือผู้เสียชีวิตเนี่ยทางกู้ภัยเข้ามาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แหละนะฮะ
แต่ว่าก็เสียชีวิตนะครับนี่คือรอยเลือดที่เกิดขึ้นนะฮะ
ผู้เสียชีวิตชื่อนายกมลอุ่นอุราอายุสามสิบสามปี
ทำงานเป็นรปภของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับนี่สภ.ปลวกแดงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ คนก่อเหตุคือนางสาวสิรินภาศรีโสดาอายุยี่สิบสาม เป็นภรรยาของนายกมล นี่ฮะตำรวจคุมตัวไว้ได้นะครับอยู่
ไม่ได้หนีไปไหนนะครับพร้อมกับมีดปลายแหลมยาวสิบนิ้วที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
คือมีดเล่มนี้ นางสาวสิรินภาใช้มีดเล่มนี้แทงเข้าลำคอใต้ลูกกระเดือกของนายกมลสามี
คือตัดหลอดลมอะ เสียชีวิตเลยนะฮะเพราะว่าเลือดเนี่ยไหลออกมาแบบไม่หยุดเลยนะครับ ค่ะ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
นี่ฮะจุดเกิดเหตุ รอยเลือดก็ยังหยดอยู่เลยนะครับได้เจอกับนายสอนรามยศปัญญาอายุยี่สิบสี่
เป็นเพื่อนรอปภกับนายกมลผู้ตาย วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเขาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับนายกมลที่ห้องนี่แหละ
ค่ะ นะฮะ ก็ดื่มกันสองคนนะครับ ส่วนนางสาวสิรินภาภรรยานายกมลเนี่ย
เขาทำงานเลิกกะเช้าคือกะดึกออกเช้า แต่ว่าไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนต่อตั้งแต่แปดโมงจนบ่าย
พอบ่ายกลับมาถึงบ้านนายกมลเขาก็ต่อว่าต่อว่าแล้วก็พูดประมาณว่า
คือถ้ายังเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่อยู่แล้วนะเดี๋ยวจะไปนอนที่ออฟฟิศแล้ว
แต่นางสาวสิรินภาเนี่ยเขาก็ระแวงคิดว่าที่บอกจะไปนอนที่อื่นเนี่ย
จะไปมีคนอื่นหรือเปล่าก็เลยหึงหวงด้วยอะไรด้วยนะครับ
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเห็นเหตุการณ์ที่เขาบอกกับเรานะฮะ
ก็คือนายสอนรามเนี่ยบอกว่าตอนนั้นนางสาวสิรินภาฝ่ายภรรยาเนี่ย
ก็ถีบก้านคอฝ่ายชายก่อนเลยครั้งหนึ่งกระโดดถีบก่อนเลยแล้วก็เข้าไปทุบตีด้วยนะฮะ
ฝ่ายชายก็พยายามป้องปัดนะครับจนกับแกล้มเนี่ยตกหกกระจายทั่วไปหมดนะฮะ จากนั้นนายกมลก็วิ่งหนีนะครับ ฝ่ายหญิงไม่ยอมฮะไปหยิบมีดในห้องมานะฮะ
แล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วก็แทงใส่เข้าคอเลยครับลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนั้นเขาบอกว่า เขาเห็นว่านางสาวสิรินภาเนี่ย
ดึงมีดออกมานะครับแล้วก็ยังพูดว่านี่ไม่แทงใส่เข้าตาก็ดีแล้วนะ
แต่ความจริงแทงเข้าคอเนี่ยโอ้โหเข้าหลอดลมเลยนะฮะ
แล้วก็เดินกลับมาที่ห้องเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นายสอนรามบอกว่าตอนนั้นตกใจมากนะฮะรีบเข้าไปช่วยนะครับ
เอาผ้ามาอุดแผลของนายกมลนะฮะเพื่อช่วยห้ามเลือด
แต่ว่าไม่ไหวจริงครับเพราะว่าเสียเลือดมากก็เลยเสียชีวิต
ส่วนสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย ทะเลาะกันบ่อยนะครับ

มันแทงเข้าคอหลอดลมอะ แล้วตัวผู้ชายอะได้ปัดป้องอะไรไหม ก็ปัดนะ
ปัดปัดไม่ไม่ให้
มีดเข้ามาใกล้นะ ก็ปัด
มันเดินเข้ามาห้องนอนอยู่เฉย
แทงเสร็จมันดึงมีดออกถ้ามีดยังคาอยู่คอ ชีวิตคนเราอะมันก็ยังรอดอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเลือดมันไม่ออกฮะ ก็แทงอยู่อยู่แต่มันมันดึงออกอะไรไงเลือดนี่พุ่งปีดปีดปีดปีด
ก่อนหน้านี้เขาเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหมตอนคืน
ประจำอะพี่แต่ครั้งนี้มันสุดสุด
ส่วนใหญ่แล้วเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
หึงห่วงอะผู้หญิงจะหึงผู้ชายมากกว่ามั้งเพราะว่า ผู้ชายบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ก็
พี่พี่จะไปอยู่ออฟฟิศอะไรวันนี้
ตอนมันนั่งกินเหล้าเมียก็อยู่ห้องเมียนอนเมียออกงานมา
แต่บางวันอยู่กะเดียวกันก็ทะเลาะวิวาดกันก็รุนแรงอยู่นะครับ
ยังไงบ้างคะตบตี ผู้หญิงตบตีผู้ชายเลยครับ
มีอาวุธมีอะไรไหมตอนนี้ไม่มีครับมีแต่มือ ตบมือเปล่าอะไรอย่างนี้เลยครับ
แต่ตีในห้องผมไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงอยู่
ตำรวจสพปลวกแดงก็สอบปากคำนางสาวสิรินภาก็คือตัวภรรยาที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
เจ้าตัวก็รับสารภาพบอกว่าไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นที่จะให้สามีเสียชีวิต
ก็คือเธอเลิกงานดื่มเหล้ากับเพื่อนเมากลับมาสามีขู่ว่าจะไปนอนที่อื่น
กลัวว่าจะถูกทิ้งเลยทำไปเพราะขาดสติสามีพระยาคู่นี้อยู่กินกันมาหกเดือนได้
นะคะฝ่ายหญิงเคยมีสามีเคยมีลูกมาแล้วคนนึง
แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ชอบดื่มเหล้ากันทั้งคู่ตำรวจนำตัวนางสาวสิรินภาผู้ต้องหาไปที่โรงพัก
ผู้ต้องหาบอกว่าขอไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดระยอง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนศพของนายกมลตำรวจก็ได้ติดต่อญาติจากจังหวัดสุโขทัย
จะมารับศพพรุ่งนี้นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะคะ